สวัสดีค่ะข้าวใส่ไข่สดใหม่ให้เยอะนั่น
เอาละค่ะมา หกในดาวดาวดวงนางดี ราศีพิจิก ราศีพิจิกกำลัง
บอกวันนี้เป็นวันพระใหญ่เป็นวันเปลี่ยนดวงตั้งแต่หกตุลาคมแล้ว
ค่อยเชื่อเรื่องพวกนี้ไม่เป็นไรดวงคุณก็จะเฉยเชื่อหรือไม่เชื่อ
มีคนทักบอกว่าจะได้อะไรสิ่งที่ใหญ่มาก สาธุสาธุ
แล้วอะไรใหญ่อะของ
งานชิ้นโต งานชิ้นใหญ่เออขอบคุณนะ งงงง
กำลังอึกอักอึกอักอยู่ว่าอะไรกินเจวันนี้เริ่มวันแรกเลยนะวันนี้วันที่เก้านะคะ
อย่าใช้คำว่าพยายามสิกินก็กินไปเลย
กินได้ แต่ราคาผักเขาบอกว่าปีนี้ก็มีราคาสูงขึ้นมา
แต่คงจะราคาผักเนี่ยคงจะไปสูงขึ้นอีกทีก็คงจะประมาณช่วงสามวันเจ็ดวันสุดท้าย
ตอนนี้ราคาผักก็ยังพอซื้อขายกันได้อยู่
แต่ฉันอยากให้คนกินผักทุกวันเลยไม่ใช่เฉพาะกินเจดีไหม
เพราะมันจะช่วยทำให้แบบว่าสุขภาพเราดีมากเลย
คนเนี่ยนะไม่สามารถผลิตแบบว่าวิตามินซีด้วยตัวเองได้ไม่เหมือนหมูหมาแมว อ่า
ดังนั้นก็ต้องกินผักเข้าไปจะได้ไม่แก่
ถ้าพูดถึงเทศกาลกินเจเนี่ยหลายคนต้องนึกถึงเรื่องของม้าส่งร่างทรง
ที่จังหวัดภูเก็ตมีหลายที่ไม่ใช่เฉพาะแต่ที่ภูเก็ตนะคะ
วันนี้เนี่ย อยู่ที่สารเจ้าพ่อเสืออำเภอเมืองจังหวัดนครราชศรีมาค่ะ ไปถึงไหน
บรรดาร่างทรงก็มีการนำอาวุธเหล็กแหลมดาบแล้วก็กระบี่ต่าง
ที่จะใช้แทงตามร่างกายมาทำความสะอาดค่ะ
เพื่อที่จะเตรียมความพร้อมที่จะเข้าร่วมพิธีอันเชิญองค์เทพเจ้าแห่รอบเมือง
หรือว่าวันอิ้วเก้งนะคะหรือว่าเทศกาลกินเจนั่นน่ะ
ของจังหวัดนครราชศรีมาประจำปี สองพันห้าร้อย
ซึ่งจะมีขึ้นในช่วงเช้าของวันที่ สิบสอง ตุลาคม
โดยมีขบวนนะคะตั้งขบวนต้นขบวนเลยที่บริเวณลานอนุสวรีเท้าสุระนารี
แล้วก็ขบวนจะแห่รอบเมืองไปตามเส้นทางต่างในตัวเมือง
เพื่อที่จะให้ประชาชนนั้นได้ตั้งโต๊ะรับพร
ซึ่งปีนี้จะมีสารเจ้าต่างร่วมพิธีจำนวน ยี่สิบหก แห่งค่ะ
หรือว่าก็ถือว่าเป็นเทศกาลที่มีชื่อเสียง
บรรจุไว้ในปฏิทินของการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยด้วยนะคะ

แน่นอนสิคะเดี๋ยวเสียบเข้าไปในร่างอย่างนั้น
ใช่โดยนายศักดาหมื่นเดชอายุสี่สิบสี่ปี
หัวหน้าร่างทรงของสารเจ้าพ่อเสือก็เปิดเผยบอกว่า
สำหรับสารเจ้าพ่อเสือนั้นถือว่าเป็นสารขนาดใหญ่
ที่มีร่างทรงเข้าร่วมพิธีจำนวนมากทุกปีเลย
โดยปีนี้จะมีร่างทรงเข้าร่วมถึง ยี่สิบห้า ร่างนะคะ
ซึ่งวันนี้ก็เตรียมอุปกรณ์ประจำกาย

นี่สินะมีโอ๊ยพี่ม้า

หนังหน้าขนาดนั้นแล้วเย็บขนาดนั้นมันคงไม่เจ็บแล้วล่ะ
รู้สึกมียาชายา ไม่ใช่อะไร
อันนั้นหลับไม่รู้เรื่องอันนี้ยังรู้สึกตัว
อันนี้เขามีเทพเจ้าเขาบอกเขามีเทพเจ้าอยู่มาประทับร่าง

ก็ต้องตลกอยู่แล้วดูคลิปดูคลิป

เดี๋ยวจะไปชวนอีกคนถลก
เขาบอกว่าถ้าสมมุติจะใช้ของมีคมเหล็กแหลมทิ้มแทงตามร่างกายเนี่ย
แล้วก็ดูจะมีอุปกรณ์ที่แปลกตาขึ้นทุกปีเลย

บอกว่าผมเห็นร่างทรงในช่วงเทศกาลกินเจ
เอาอุปกรณ์ต่างเสียบไปที่ร่างกาย

สมัยก่อนเนี่ยก็จะมีการแค่แบบใช้เหล็กแหลมอะไรแบบดาบ

ไม่ออกอะมันมองไม่ออกโอ้พระคุณเจ้าแล้วเสียบไงอะ เสียบเข้าไปเอาเอาจักรยานเอาจักรยานเสียบเข้าไปตรง
เมื่อกี้ฉันนึกว่าแบบว่าจักรยานจอดเฉย
คือเดี๋ยวนี้เนี่ยมันมีการใช้ของอะไรที่แปลกขึ้นแล้วก็มีขนาดใหญ่ขึ้น
อย่างเมื่อก่อนนี้มีมีดดาบจากหนึ่งเล่มเดี๋ยวนี้กลายเป็นสามเล่ม
บางคนก็เอาเลื่อยเห็นเลื่อยเอามาเสียบที่หน้า

พัดลมเอาเลื่อยเอาพัดลมเสียไปไง
เขามีวิธีเขาอาจจะมีเส้นอยู่อะไรอยู่ข้างในคุณแม่
ต้นไม้ก็เอามาเสียบต้นไม้เสียบได้ไง

ร่มร่มใหญ่ร่ม

หรือที่มากกว่านั้นก็คือจะมี ตายแล้วอะไรอะ

อันนี้หนูไม่เคยเห็น พี่ม้าใครเหยียบเท้าคะ
พี่ไม่ต้องกลัวแล้วค่ะผ่านโลกมาขนาดนี้แล้วพี่อย่ากลัวค่ะ
มีล้อแม็กซ์ด้วยอะทีนี้เขา
อย่างนี้เจ็บนะไปทำหน้านะดีกว่า
แต่นี่เขาเชื่อว่าแบบว่าทุกคนเริ่มแสดงปฏิหาร
เทพของแต่ละคนก็เริ่มรู้สึกว่าเมื่อก่อนก็แค่เอาเหล็กมาทิ้ม

ทุกวันนี้วิวัฒนาการก็ไปกันเรื่อย
เริ่มเป็นจักรยานยนต์เริ่มเป็นรถจักร
จักรยานยนต์ก็มีแล้วมอเตอร์ไซค์ก็มีแล้วล้อแม็ก
คงหาบางส่วนมาเสียบเอาไว้อะไรแบบนี้

ทีนี้เนี่ยหมอแหลปแพนด้าเขาก็เตือนนะคะบอกว่าการเสียบวัสดุต่าง
เข้าร่างกายนั้นถือว่ามันเป็นสิ่งแปลกปลอม
ดังนั้นเนี่ยเมื่อเอาเข้าสู่ร่างกายมันอาจจะมีการติดเชื้อ

ให้ทั่วถึงรวมไปถึง

ในโซนในโซนที่เขาจะเสียบมันจะมีเหล็ก
เขาจะเสียบเข้าไปอะไรแบบนี้นะคะ

เขาเชื่อว่าเวลาที่เราเสียบเข้าไปปุ๊บเนี่ย

นิทเองนี่คือปกติของเขาเลย

มันก็แปลกมันเป็นเรื่องที่แบบว่าปกติแล้วเราจะคิดถึงการทรงเจ้าจะคิดถึงที่จังหวัดภูเก็ต ใช่
แต่ปีนี้ต้องยอมรับปีนี้ภูเก็ตคนน้อยลงเยอะ

หนึ่งฝนตกหนักมากเหมือนกันปีนี้
ก็เลยขยับมาที่ทางด้านโคราช

ก็จะเห็นเหมือนกันว่าปีนี้ม้าทรงจะเริ่มมาที่อีสาน
แต่อันนั้นคือม้าทรงที่เกิดขึ้นในช่วงเทศกาลกินเจใช่ไหมครับ

เกิดขึ้นที่ตลาดโต้รุ่งถนนสุขุมวิทย์อำเภอบ้านฉางจังหวัดระยอง

เป็นภาพผู้ชายคนหนึ่ง

กางเกงสีดำนี่นี่นะครับ

แสดงอาการคล้ายกับคนทรงเจ้าเหมือนกัน

แต่ในมือเนี่ยถือถุงพลาสติก

ว่าน่าจะกาวหรือสาระเหย

ก็คิดว่าแหมช่วงนี้เทศกาลกินเจหรือเปล่า

ผู้คนผ่านไปผ่านมาชายคนดังกล่าวเนี่ย
ยิ่งเหมือนแสดงอาการเจ้าเข้าคุณ
มือเนี่ยก็ยกดมถุงพลาสติกอย่างมีความสุข

ปรากฏมือก็ยกดมถุงพลาสติกอย่างมีความสุข
หลายคนบอกว่าเป็นผลของอาการดึงดาว
ดึงดาวที่ติดสารระเหยเนี่ย
ซึ่งหลายคนมีอาการเป็นห่วงผู้ชายดังกล่าวที่จะเข้ามาทำร้ายด้วย
มาดำเนินการตามกฎหมายต่อไป
อย่างไรก็ตามเหตุการณ์ในครั้งนี้ถือว่าเป็นอุทาหรณ์ให้กับเด็กและเยาวชน
ควรหลีกหนีจากห่างไกลจากยาเสพติด

เพราะว่าทุกวันนี้เป็นภาพที่หลายคนผ่านไปผ่านมา
บ้านฉางก็รู้สึกเฮ้ยมันน่าเวทนานะ
มันน่าเวทนากับอากับกิริยาของคนคนหนึ่ง
ที่เมาสารเสพติดแบบว่า
ไม่รู้สึกตัวซึ่งผู้สื่อข่าวเนี่ย
เขาได้ประสานจากเพจเรารักบ้านฉาง
ร่วมด้วยช่วยกันให้นำเสนอเรื่องราวนี้เป็นอีกหนึ่ง
หนึ่งเรื่องราวของสังคมในอีกแง่มุมหนึ่ง
ที่เกิดขึ้นกับสังคมว่าทุกวันนี้เวลาคนเมา
เราเห็นไหม ยาบ้า ก็ทุกวันนี้มันก็จะไลฟ์กัน
เหมือนแบบว่าเป็นเรื่องปกติไปแล้ว
มันเกิดขึ้นในสังคมจากพิษของยาเสพติดเนี่ย

มันเยอะมากเลยนะปราบเท่าไหร่ก็ไม่หมด
ต้นเหตุมาจากไหน
ว่าไปว่าไปเอาอันนี้ดีกว่า
ฉันว่านะไหนจะแบบว่าไปทำร้ายเขาแล้ว
ปิดเกาะมันซะเลยง่ายดิถูก
นี่แหละกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าแล้วก็พันธุ์
ประกาศปิดอ่าวมายาเลย
บนเกาะพีพีจังหวัดกระบี่
ต้องบอกอย่างนี้เลยนะคะว่าปิดแบบไม่มีกำหนดด้วย

เนื่องจากสภาพธรรมชาติในพื้นที่นั้นยังไม่ฟื้นตัวเลย
และสาเหตุก็แบบฟังแล้วก็สลดพอสมควรนะคะ

ล่าสุดนายจงคล้ายวรพงศธรรองอธิบดีกรมอุทยาน
กล่าวว่าการที่อุทยานต้องประกาศห้ามเข้าอ่าวมายา
แล้วก็ในทะเลได้มีเวลาฟื้นตัว
เพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยสภาพปะการังในพื้นที่เนี่ยถูกทำลายไปมากกว่า ห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ เกินครึ่งนะห้าสิบเอ็ด

เป็นสภาพปากการังตายแต่ก็เข้าใจในส่วนของการท่องเที่ยว
เพราะว่านักท่องเที่ยวต้องการที่จะเข้าไปเที่ยวอ่าวมายา
สวยนะถ้าจะพูดไปแล้ว สวยค่ะ
ซึ่งการสั่งปิดอ่าวเนี่ย ไม่ได้ปิดพื้นที่ทั้งหมดร้อยเปอร์เซ็นต์
ยังให้เรือนำนักท่องเที่ยวเข้ามาลอยลำชมความงามของอ่าวได้
โดยให้เรือจอดอยู่ในแนวทุ่นที่ทางอุทยานกำหนดเอาไว้
ห่างจากฝั่งประมาณ สองร้อยห้าสิบถึงสามร้อย เมตร
ไม่ได้เอาขึ้นมาเดินเพ่นพ่านอย่างนี้แล้วนะ
และไกลไปกว่านี้ด้วยนะเรือที่จอด
แต่เราห้ามเพียงไม่ให้เหยียบขึ้นมาบนฝั่ง
และห้ามเรือเข้ามาในโซนที่กำลังจะฟื้นฟูปากการังเท่านั้น
ส่วนจะเปิดอ่าวได้อีกครั้งเมื่อไหร่นี้
ก็คงจะต้องแบบว่าอยู่กับคณะทำงานแหละ
เพราะว่าเนี่ยนักวิชาการเอ่ยนะคะ
ใครต่อใครเนี่ยดูแลเนี่ยเขาก็ต้องประเมินผลอีกครั้งหนึ่งนะ
จะเปิดหรือว่าจะปิดเนี่ยนานแค่ไหน

ทั้งนี้นี่นะหลังจากที่ปิด
แล้วก็ฟื้นฟูมานานสี่เดือนแล้วเนี่ย

ปะการังที่ได้รับการเพาะเนี่ยบางส่วนเนี่ย

ปลาฉลามหูดำ
แล้วก็สัตว์ทะเลขนาดเล็ก

แหวกว่ายอยู่ในบริเวณอ่าว
หลังจากที่ไม่ได้โดนรบกวนมาตลอดสี่เดือน

แป๊บเดียวเขาก็จะฟื้นกลับมา

เยอะมากดิฉันยังเคยไปแล้วก็ไปไหว้แหวกไหว้อยู่กลางน้ำตรงนั้นนะนะ
ด้านดรทรงธรรมสุขสว่าง
พบว่าสาเหตุหลักที่ทำให้สภาพปากการังในพื้นที่อ่าวมายาต้องตายแล้วก็เสียหายเนี่ย
มาจากสาเหตุสารเคมีบางตัวในครีมกันแดด
ซึ่งทุกคนขาดไม่ได้อยู่แล้วเวลาไปทะเล เออ ต้องทากันแดดใช่แต่ว่าวันนั้นที่ที่รถเมย์ไป ชาวชาวเรือก็พูดชาวเรือก็บอกเลยว่าจริงๆเขาไม่ให้ ทากันแดดฉันขอโทษฉัน ขอโทษ อะฉัน
ขอโทษว่ะ งั้นต้องรู้นะถ้าเราจะทากันแดดเราไม่ต้องลงน้ำ ฉันลงน้ำไปแล้ว ไม่เพราะพี่ลงน้ำด้วย
ก็ตายไม่เกี่ยวกับครีมกันแดดหรอก
ตายส่วน อ๋อเธอล้างแล้วนะเออโอเค ฉันล้างแล้วที่นักท่องเที่ยวใช้กันเนี่ยนะ
ในสารเคมีเหล่านี้ส่งผลให้การแพร่พันธุ์ของปากการัง
นวนมากทิ้งมั่วมากเลยนะเนี่ย นอกจากปัญหาสภาพธรรมชาติที่พังแล้วเนี่ยยังมีปัญหาที่เป็นเรื่องของห้องสุขา

ที่ผ่านมาไม่เพียงที่จะพอรองรับนักท่องเที่ยวในปริมาณมาก
มันก็จะทำให้เกิดน้ำเสีย
วันละหลายพันลิตรกันเลยทีเดียว

ซึ่งต้องใช้เวลาในการ วันนี้นางเป็นอะไรนะนางดูแบบ ดีด ๆดึงดาวมา หรือเปล่า นางดึงดาวมา หรือเปล่า ดูนาง ดีด เออเล่นเอง ดีดเอง ของนางได้นะ เออพูด เองแล้วก็จบเอง คนเดียว งงไปเลยอะ ฟังกำลังจะอ้าปาก พูดคุณ แม่ก็ ก็ต่อ เองอะ ซึ่งต้องใช้เวลาในการ

แล้วก็ระบบบริหารจัดการเรื่องนี้กันหน่อยนะคะ

ต่อไปนี้เนี่ยทางอุทยานเนี่ยเขาก็จะบอกว่าเอาอย่างนี้
ถ้าสมมุติว่าเขาจะให้เข้าเนี่ยนะ

จริงแค่นั่งเรือไปแล้วไปชมวิวถ่ายรูปจากบนเรือก็สวยแล้ว
เราลงบางที่ที่แบบว่าไม่มีปากการังดีกว่าก็จะได้ช่วยปากการังให้เขาฟื้นฟูด้วย แต่ส่วน
หนึ่งในขณะเดียวกันวันนี้เรากำลังจะบอกว่า
ครีมกันด่งกันแดดเนี่ยทำให้ปากการังตาย
วันนี้ผลการวิจัยล่าสุดเขาว่าไงรู้ไหม บอกว่า
บอกอีกสิบสองปีเราอาจจะไม่เห็นปากการังแล้วคุณจะเชื่อหรือไม่เชื่อ

เพราะว่าเขาบอกว่าถ้าอุณหภูมิโลกเนี่ยตราบใดอุณหภูมิโลกเนี่ยมันยังสูงขึ้นอย่างเงี้ย ฮะ อืม
เอาแค่สูงอีกสององศานะเอาแค่สององศาทั่วโลกเนี่ยนะ
จะไม่เห็นปากการังแล้วปากการังจะตายหมดเลย
เดี๋ยวอีกอย่างหนึ่งนะเคยแบบว่าสลดใจมากเลยคือไปเที่ยวสระมรกฏ ที่ กระบี่

ฉันไปนั่งอยู่ไกลเนี่ยแล้วก็นั่งปลงเนี่ย
ชีวิตคือมันเข้าไปทำลายธรรมชาติหมดเลย
ทุกคนลงไปเล่นน้ำอยู่ในสระมรกฏ
แล้วมันคืออะไรอะแบบมันน่าจะไม่ให้เข้าไปลงเล่น
เห็นไหมล่ะทุกวันนี้เราลองย้อนพวกเราอาจจะยังทันกันอยู่
เมื่อก่อนเรารู้สึกเราเห็นข่าวสัตว์ป่าเราจะเรื่องปกติ
กลายเป็นว่าเด็กยุคดิจิทัลเห็นข่าวเสือเห็นข่าวหมี
แล้วเราตื่นเต้นกันแสดงว่าเราไม่เห็นสัตว์ป่าพวกนี้มานาน มานานแล้ว
จริงหรือแม้กระทั่งที่เมื่อกี้คุณนายม้าบอกว่า
อุ้ยเนี่ยเขาปิดเกาะกันไปนิดหน่อยเนี่ย
มันเริ่มมีฉลามกลับมาคนตื่นเต้น
แสดงว่าถ้าคุณย้อนกลับไปสมัยคุณแบบว่า

โอ้โหนี่ฉันเคยไปสมุยสมัยที่ยังไม่มีอะไรเลย
บริสุทธิ์สุดทรายเนี่ยนะขาวเท่ากับกระดาษอย่างนี้เลย
ขาวจุ๊กอย่างนี้เลยไม่น่าเชื่อละเอียดยิบเลย
แล้วต้นไม้ที่เป็นแบบว่าโลโก้ของเกาะสมุย
ที่มันเป็นนอนยาวพาดไปอยู่ในทะเล

แต่รูปหายหมดแล้วเพราะสมัยก่อนต้องใช้ฟิล์ม
ต้องใช้ฟรีหรือแม้กระทั่งบอกปาโลมาเนี่ย

บอกว่าอยู่หน้าวัดหลวงพ่อโสธรจะมีปาโลมามา
มากระโดดให้เห็นตรงแม่น้ำบางประกงอย่างนี้

บ้านเธอที่อยู่ริมน้ำเวลาเขาแบบว่าไปเล่นเรือกัน
เมื่อก่อนก็มีปลามากระโดดอย่างนี้ด้วย

เขาเรียกว่าอะไรเมืองนนเมืองนนทบุรี
ตรงที่เป็นเวิ้งใหญ่เห็นป่ะนั่นแหละจะบอก

แล้วก็ต้องช่วยกันเนาะจะได้กลับมาให้ มีอีก โอเค นะฮะ
สวัสดีพิธีกรจากเด็กบ่อมะกรูดจังหวัดราชบุรีนะ
ช่วงหน้านุ่มรับซื้อไม้ไผ่ท่อนละ ห้าพัน บาท

แน่นอนคุณเคยไปสารพระพรมเอราวัน
เคยเจอของไหว้แพงสุดกี่บาท
ซื้อข้างในอะ ก็ซื้อประมาณเท่าไหร่วะ

ที่มีช้างมีอะไรบางคนก็มีนางรงนางรำอะไรอย่างนี้ก็แล้วแต่
แต่ในขณะเดียวกันเนี่ยเขาบอกส่วนใหญ่มันเป็นปัญหาที่แก้ไม่ตก
เห็นมีการจุดทูปกันแล้วหยุดจุดทูปแล้วก็จะเห็นว่าโอเคดอกไม้เนี่ยแพงแต่ก็จะแพงตามระดับแต่ละคนเนี่ยจะ
ไม่เท่ากันมันก็เลยเกิดกรณีของนักท่องเที่ยวชาวมาเลเซียเชื้อสายจีนเนี่ย
ได้โพสต์ภาพและข้อความลงในเฟซบุ๊กนะฮะ
แม่ค้าขายพวงมาลัยแล้วก็ขายนกเนี่ย
รวมแล้วเขาไปไหว้สารพระพรมอย่างเดียวเนี่ย

ที่อยู่บริเวณสารพระพรมเอราวันแยกราชประสงค์ถนนราชดำริเนี่ยแหละ
คือตำรวจท่องเที่ยวเนี่ยเมื่อเห็นว่าเฮ้ยเขามาถึงบ้านเรา
แค่พวงมาลัยแค่ค่าปล่อยนก หกพันหกร้อย บาท
คนไทยจริงเนี่ยนางรำยังไม่ถึงเลยถูกต้องไหม ใช่
นางลำชุดใหญ่ยังแค่พันกว่าบาทสองพันเลย
ตำรวจท่องเที่ยวก็เลยไปดำเนินการจับกลุ่มผู้ต้องหาสามราย
ในข้อหาตั้งวางหนึ่งและจำหน่ายสินค้าพวงมาลัย
คือที่จริงแล้วตามทางเดินเนี่ยตามทางเท้าเนี่ยเขาห้ามขายอยู่แล้ว

ตั้งวาง และจำหน่ายสินค้าพวงมาลัยในที่สาธารณะ ก็ยังเห็นอยู่อะ
เห็นอยู่พี่แต่ก็เพราะว่าเขาก็บอกว่าโอเคแหละ
ก็ถือว่าเป็นชาวบ้านเขาทำมาหากินสุจริต

ถูกสองคือจริงแล้วที่เขาไม่ให้ขายของตรงบริเวณนั้นน่ะ

เพราะตรงนั้นเราถือว่าเป็นจุดแลนดมาร์คเหมือนกัน

ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสามสิบห้า เนี่ยนะฮะ

ผู้ต้องหาสามคนก็มีคุณเล็ก
หรือคุณแก้วรัฐดานนท์สามสิบเอ็ดปี
คุณเล็กคุณเป๊งรัดดานนท์ยี่สิบสี่ปี
แล้วก็คุณปางนะฮะสินทรทรัพย์อายุสามสิบสามปีเนี่ย
ทั้งสามคนนี้นะฮะถูกแจ้งข้อหา
มีไว้ในครอบครองซึ่งสัตว์ป่า
อันนี้ก็ผิดเต็มคุณไปจับป่าไปจับสัตว์ป่ามาได้ยังไง

เนื่องจากว่านกที่เขาเอาไปปล่อยเป็นนกกระจิบ

เหรอ นกกระติ๊บก็เรียกกระจิ๊บหรือกระตัวจิ๋ว

ซึ่งไอ้นกกระติ๊ดเนี่ยเป็นสัตว์ป่าคุ้มครองประจำพวกนก

ตามบัญชีแบบว่าแนบท้ายด้วย
เรื่องกำหนดในสัตว์ป่าบางอย่างที่เราไม่รู้

สรุปแล้วนกกระติ๊ดเนี่ยเป็นสัตว์คุ้มครองนะฮะ

ครองตามพรบสงวนและคุ้มครองสัตว์ป่าปี สองพันห้าร้อยสามสิบห้า ก็มีโทษจำคุก
สี่ ปี ปรับไม่เกิน สี่หมื่น บาท
จะไปหนักจริงไอ้ตอนไอ้วางขายของอะคงไม่ค่อยหนักหรอก
แต่ถ้าสมมุติวันนี้นักท่องเที่ยวเขาไม่เอาโพสต์ขึ้นมา
ถ้าไม่ไปนั่นเขาปุ๊บก็ไม่โดน
อันนี้โดนปุ๊บไปเอาเรื่องที่ หกพันหกร้อย บาทเพราะหนึ่งไม่ได้ไปจี้ไปป้น

ไปเอาความผิดไม่ได้ อันนี้เราพูดกันตรงๆไปตรงมา เพราะเขาก็ happy ที่จะอะสมมติเขาอาจจะถูกหวยถูกอะไรมา เขาอาจจะแก้บน แต่ไปผิดตรงหนึ่งคุณไปขายได้ยังไงบ เขาก็ เลยต้องมา
ซึ่งตามพรบแล้วเขาห้ามขายบริเวณทางเท้า
สองคุณไปจับนกมาใส่กรงได้ยังไงแล้วขายได้ยังไง
ก็เลยมันก็มีอย่างอื่นที่เกิดขึ้น

ไม่มีใครเป็นอะไรไม่มีใครตายเลย มีแต่คนเดินถนนเท่านั้นที่ตายนางดวงแข็งจริง พวกนี้จริงยอมรับ นางดวงแข็งใช่ไหม
ราะฉะนั้นวันนี้คุณปล่อยนกปล่อยอะไรกันคุณดูดีๆนะฮะว่านก ที่คุณปล่อยอยู่อะบางทีเขาบอกนกเขาอะ อืม
ก็ถ้าสมมติเป็น นกเขา ป่าก็หมด นะ เออ บางทีเราดูไม่เป็น อะ ก็เลิกปล่อยดีกว่าถ้าอย่างนั้นเขาจะได้ เลิกทำพวก แม่ค้า ก็ไม่ได้นะ อืม เออ แต่
นกปล่อยไปเขาก็กลับมาจริงไหม ก็ไม่รู้ เลี้ยงด้วยยาหรืออะไรสักอย่าง ที่เขาบอกว่าเลี้ยงด้วยไอ้เนี่ยเหรอ อะไรเงี้ยเหรอ ทำไมเป็นคนเลวงั้นนะเปิดโทรศัพท์ไว้ในนี้ ใช่ไหม
โอเค มาเรื่องนี้ไงอย่างที่เขาบอกบอกว่าเขาจะซื้ออะไรนะไม้ไผ่ นะท่อนละ ห้าพัน บาท อะไรคะ
ในโซเชียลเนี่ยค้นหากันให้วุ่นวายกันไปหมดเลยค่ะคุณผู้ชม หนุ่มประกาศรับซื้อไม้ไผ่แต่ไม้ไผ่นี้ไม่ธรรมดามีสองตาสวนกันอืม
คุณเห็นไหมในภาพเห็นตามันไหมตามันเข้ามาสวนกันอ่านะท่อนละห้าพันบาทให้ราคางามมากเลยทีเดียว

เขาบอกว่าเขาจะเก็บไว้บูชาเพราะมันเป็นของขลังหายากเขาไม่ได้ หมายว่าเอาไปแล้วจะ ไปขายคนอื่นไม่ใช่ ถ้ามีคือเขาจะซื้อ
เมื่อวานนี้นะคะวันที่ แปด ตุลาคมเนี่ยนะก็มีรายงานจาก Facebook นะที่มีชื่อว่าบอมอภิสิทธิ์ศรีลศักดิ์นะ
ซึ่งก็แบบโพสต์ความว่านะคะประกาศรับซื้อท่อนไม้ไผ่ที่มีตาสวนกันนี่เห็นไหมเนี่ยเนี่ยที่อย่างคุณเห็นในภาพเนี่ยนะคะ
ต้องบอกอย่างนี้นะให้ราคาทอดละ ห้าพัน บาทกันเลยใครพบเห็นนะแล้วก็ inbox มาเลย inbox เข้ามาหาได้เลยนะจะซื้อเลย อ๋อเขาจะ ซื้อ
ให้เบอร์โทรไว้ด้วยนะจ๊ะฟังไหมเผื่อเวลาใครเจอ
ก็เดี๋ยวก็จะไปให้ เขา ศูนย์ เก้า ห้า เจ็ด เจ็ด สี่ ห้า เก้า หก สาม นะคะซึ่งของแบบนี้ไม่รู้สิมันจะจริงจังอะไรกัน เรา ขึ้นให้คุณอยู่ตรงนี้แล้ว
เป็นไรแต่ว่าถ้าใครมีก็ไปขายได้
แฮชแท็กไว้อย่างนี้ด้วยแฮชแท็กว่าต้องการที่จะเช่ามาเพื่อเก็บไว้เป็นการบูชาแล้วก็เป็นของคลังซึ่งหายากมาก
ศูนย์ เก้า ห้า เจ็ด เจ็ด สี่ ห้า เก้า หก สาม ต้องเป็นลักษณะอย่าง

เออไม่เคยเห็นหรือเราไม่ได้สังเกต
เป็นไม้ไผ่ดำสีดำเองทั้งอันอะไรอย่างนี้

กะลาตาเดียวไผ่ดำไผ่ตันอะไรอย่างนี้หรือ
ว่ามีเยอะนะไปที่กุชชี่สิ

มาไปนั่งเล่นไปเล่นโทรศัพท์เฟซบุ๊คไปไปให้รถ

ต้องบอกค่ะว่าการบินไทยก็ออกมาชี้แจงเรื่องของ
โบอิ้งถลายออกนอกรันเวย์นะคะ
เพราะเขาบอกว่าฝนตกหนักแต่ว่าไม่มีผู้โดยสารได้รับบาดเจ็บอะไรนะคะ

ความมั่นคงและมาตรฐานการบิน
บริษัทการบินไทยจำกัดมหาชนก็เปิดเผยบอกว่า
จากกรณีเมื่อวานนี้ค่ะวันที่ แปด ตุลาคม

ในเวลา ยี่สิบนาฬิกาห้าสิบแปดนาที
แล้วก็จะมาถึงท่าอากาศยานสุวรรณภูมิ อืม
เวลา ยี่สิบสองนาฬิกาสี่สิบแปดนาที
ขณะที่นักบินนั้นกำลังนำเครื่องบินลงจอดที่ท่ากาศยานสุวรรณภูมิ
มีฝนตกหนักทำให้เครื่องบินลื่นถลายออกนอกรันเวย์
โดยนักบินนั้นสามารถจอดเครื่องได้อย่างปลอดภัย
แล้วก็นำผู้โดยสารพร้อมกับลูกเรือทั้งหมด
ลงจากเครื่องเข้าไปยังอากาศไปยังอาคารผู้โดยสาร
ทั้งนี้บริษัทได้ดูแลอำนวยความสะดวกให้แก่ผู้โดยสาร
ในการต่อเที่ยวบินแล้วก็การรับสัมภาระต่างนะคะ
และบริษัทยังได้นำอาหารว่างแล้วก็เครื่องดื่ม
มาให้บริการแก่ผู้โดยสารระหว่างพัก

อย่างไรก็ตามค่ะบริษัทจะร่วมมือกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยนะคะ
เพื่อเร่งดำเนินการตรวจสอบหาสาเหตุว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนั้นเป็นเพราะอะไรนะคะ
บรรทุกผู้โดยสารจำนวน เก้าสิบเจ็ด คนแล้วก็ลูกเรือจำนวน สิบแปด คน

ก็เขาก็ยอมรับว่าเขาก็มีการดูแลอย่างดี

ดีจะได้แบบว่าดู เมื่อกี้มีคุณผู้ชมเขียนมาถามอยู่ว่าคุณลีน่าจังไปทำศัลยกรรมจริงหรือเปล่า
ไม่แต่ทำอะไรสามหมื่นห้าเธอสามหมื่นห้า
เหรอ เดี๋ยวกลับมาเล่าให้ฟังนางบอกนางตอนนี้นางหน้าบวมชึ่งเลย

นางไปทำมาแล้วหน้านางบวมชึ่งเลยนางบอกนางจะลงสอ
กี่บาทนะ สามหมื่นห้า สามล้าน
นี่หน้าไม่บวมเลยบอกนางหน่อย
เดี๋ยวกลับมาเล่าให้ฟังฮะ
กลับมากันไปรูปขวัญอุสามณีก่อน

ขวัญอุสามณีนี่นะเราต้องขอบอกอย่างนี้เลยนะว่า
ตอนนี้เนี่ยนะขวัญเนี่ยเมื่อก่อนเขาก็เป็นแฟนอยู่กับก๊อฟไมค์ใช่ไหมก๊อฟหรือไมค์

โอเคหลังจากนั้นก็มีปัญหาไปเป็นฟันลู

อกผายไหล่ผึ่งหน้าตึงหลังตั้ง

เธอบอกว่าเดียนขวัญอุสามณีค่ะ เดียนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเขาไม่ได้พูดว่าเดียนนะ

ช่วงนี้ดราม่าหนักหน่วงเหลือเกิน
ทั้งเรื่องบ้านเรื่องความรัก

เขาเขียนมาอย่างนี้ เขาก็เขียนมาอย่างนี้เหมือนคนไปด่านางไง

ว่าเออแฟนแฟนไม่รวยจะเอาไหมอะไรอย่างนี้แต่ที่จริงเขาก็ไม่ได้น่าเขา
ตาดีนะ เออ ก็ not bad
บุคลิกดีอะไรอย่างนี้ แล้วก็การศึกษาการศึกษา ดีสิ

เราก็เคยนำเสนอรูปนี้ไปแล้วนะแต่เหมือนเด็กอะน้องก็เหมือนเด็กเด็กอะเด็กมากเลย
หมายถึงว่าตัวน้องผู้ชายเหรอคะ
ถ้าเทียบหน้านะเนี่ยในเวลาขวัญนี่มันต้องแต่งหน้า
เขาก็ได้แฟนเป็นนางเอกมาตั้งหลายคนแล้วมั้ย

จะไปว่าเขาไม่หลงไม่หลอกเขาก็ได้แฟนเป็นนางเอกมาตั้งหลาย

ถ้าไม่ใช่ลูกเจ้าของแถวตรงสี่แยกแต่

ไม่ใช่ลูกเจ้าของโรงแรมจะอาจจะ

ล่าสุดแมงเม่าบินเข้ากองไฟ
ก็พูดถึงความรักใหม่ของขวัญอุตสามณี
ของเธอไม่ขาดปากกันเลยทีเดียว

เขาแค่เป็นหม่อมหลวงก็โอเคแล้ว

ใครจะจิกจะกัดจะแซะยังไงก็เชิญนะนะ

คนก็แค่งงว่าทำไมแบบว่าขวัญครั้งที่แล้วยังมีแฟนแก่อยู่เลย
ทำไมอยู่ดีเป็นเด็กแล้วอะไรอย่างนี้

เออแพทเท่าไหร่เดี๋ยวไม่ค่อยได้เจอนานมากเลย น่าจะยี่สิบนิด

อย่าเรียกอาสิเพราะว่าฉันอายุเท่าแม่เขา คุณ อา เออ เอ้า
เป็นที่คนนี้จริงแล้วเมื่อวานมีคนแชร์กันเยอะเหลือเกิน
คือคุณนายลีน่าจังอาชีพหลักของเขาคือการไลฟ์สด

คือนางก็ไลฟ์สดไปกินก๋วยเตี๋ยว
แต่ปรากฏว่าในระหว่างที่นางไลฟ์สดเนี่ย
นางโชว์หน้าบวมเป่งโดยเฉพาะใต้ตาเนี่ย คุณดูนะดู สิ ไม่ใช่โดนซ้อม โดยเฉพาะใต้ตาเนี่ย นางบอกว่าหมอเนี่ย อะไร อะ เป็นไรอะ โดนซ้อมเหรอ โอ้ my god
ใช้ไขมันจากหน้าขาเนี่ยมา
ฉีดที่ใบหน้าของนางเพื่ออะไรคุณรู้ไหม

อ้าวก็บอกเป็นเพื่อนคุณแม่ไม่ใช่เหรอ เพื่อนนี่

เรื่องของเรื่องเนี่ยนางบอกว่าสิ่งที่นางทำอยู่ตอนนี้

Oh no ฉันก็นึกว่าจะ

หมื่นละหมื่นละสิบปีเหรอ

สามหมื่นห้านาง ที่ไปทำมาเนี่ยสามล้านนี่นะ

เขาก็บอกว่านางใช้เวลาเนี่ย

ทั้งหมดจะหายบวมคนเขาก็ถามว่า

ป้าจะทำไปทำไม นางบอก

สอสอแล้วนางจะไปสมัครสอสอ

นางจะโมดีไฟล์หน้าไหนใหม่ให้เด็กลงไปหน่อย

นางลีน่าจังจังจ่า
เอาดีนะให้ดีนะจันนะจันนะ

นางทำศัลยกรรมตั้งแต่อาทิตย์ที่เจ็ดตุลาคม

ปลอดภัย ปลอดภัยยังไงวะ
เพราะนางทำไขมันจากต้นขาของนาง

ไม่ใช่สิ่งแปลกปลอมเหมือนของคุณนาย

เขาบอกว่าไม่ได้ใช้สิ่งแปลกปลอมเข้ามาฉีด
ร่างกายจะไม่แอนตี้หรือไม่ต่อต้านเหมือน

โอ้โน โอ้โน ไม่บวมจากเข็มหรือเปล่า

ป้า ป้ากล้าออกมาได้ยังไงป้า

ชาวเน็ตบางคนเนี่ยนะ กระเป๋าป้า

แปลกใจกับสภาพหน้าของคุณลีน่าจัง
แล้วก็ถามว่าสาเหตุใด

คนไปถามว่านางโดนผู้ชายกระทืบมาหรือเปล่า

ช่วงนี้โสดค่ะ

จึงไม่จำเป็นจะต้องไปหาคนรักมาอยู่ข้างกาย
แล้วเมื่อก่อนที่ผัวผูกรองเท้ารองเท้า

แล้วก็ย้ำว่าสาเหตุที่หน้าบวมเนี่ย

ฉีดไขมันเข้ารอบดวงตา

เมื่อเข้าที่แล้วนางบอกนางจะกลับมาสวย

แล้วถ้าไม่เข้าที่เป็นอย่างนี้แล้วจะทำยังไงอะยังเป็นอย่างนี้ตลอดไปแล้วทำไง
ก็ลงมั้งมันบวมอยู่คุณแม่ เออถ้าเป็นอย่างนี้ตลอดไปแล้วกันนี่ เธอมาพูดอย่างนี้กับฉันไม่ได้เลยนะ ไม่ได้เลยเหรอคะ ทำไม
ฉันเนี่ยนะเห็นกับตาเลยนะ
ว่าส่งคนไข้เนี่ยนะ

แล้วนำไปปั่นเพื่อเอาไขมันดีอย่างเดียวเนี่ย

ก็เรียบเรียบเนียนไม่เห็นมีบวม

แล้วก็กลับบ้านที่เกาหลี
กลับโรงแรมไม่กลับบ้านกลับโรงแรม

นี่นางบอกอีกเดือนหนึ่งเดี๋ยวนางมาดูมาลุ้นว่านางจะสวยขึ้นไหมอีกเดือนหนึ่ง

นี่ที่นู่นน่ะนะทำเสร็จออกมา

ห้า สามหมื่นห้า ไม่เหมือนสามล้านสามแสน

ก็น่าจะไม่ใช่ดูดออกมาเสร็จแล้วใส่เลย

ก็ไม่รู้ทุกวันนี้เมืองไทยมันก็มีหมื่นสองหมื่นมี
แต่โอเคล่ะ หมื่นสองหมื่นมีเอาอีกแล้วชอบเอาเงินเป็นที่ตั้ง

ก็ต้องมาลุ้นว่าอีกหนึ่งเดือนหน้านางจะเป็นยังไง

นางหมดไปแค่สามหมื่นฮะเดี๋ยวก็มารู้ว่า

ถูกแล้วนะลุงเอานะ
เอากล้องไปจับหน้าช่างแต่งหน้าสิ

เนี่ย เราไปกัน เจ็ดปีไหม
ไม่ใช่นานเจ็ดปีมาแล้วหน้ายังเละอยู่เลย

ชอบเอาเงินเป็นที่ตั้งแล้วเละทุกที

นี่ค่ะก่อนหน้านี้ก็มีข่าวคุณนกน้อย
ที่บอกว่าเบี้ยวหนี้ สามจุดแปด ล้านถูกไหมคะ

รับข้อหาช่อกงปฏิเสธว่า
ตัวเองไม่ได้เบี้ยวหนี้ สามจุดแปด ล้าน

นักธุรกิจแจ้งความจับนางอุไร

หมอลำชื่อดังฉิม

พี่ช่างแต่งหน้าข้างหลังเนี่ยไม่ได้แล้วนะคะ

ผู้ติดตามเนี่ยบางทีมันก็ผิดเพศกันพอสมควรแล้ว

เอากับหมอลำชื่อดังวงเสียงอีสาน
ที่บอกว่าเบี้ยวหนี้ สามจุดแปด ล้าน
หลังจากยืมโฉนดที่ดินสามสิบสามไร่
มูลค่า สี่สิบเก้า ล้านเนี่ย

ผ่านไปสามปียังไม่ได้โฉนดคืน
แล้วก็ไม่มาตามนัดเคลียร์หนี้นะคะคือ

ทั้งที่ในทุนยอมลดหนี้ให้เหลือ สองจุดหนึ่ง ล้าน

ต้องเลื่อนตัวเครื่องบินกลับจากอเมริกา

ตามที่เสนอข่าวไปแล้วนะคะก่อนหน้านี้
ความคืบหน้ากรณีดังกล่าวเมื่อเวลาเก้านาฬิ
ที่ผ่านมาของวันนี้เลยเมื่อเช้าเลยค่ะ

สพเมืองอุดรธานีก็เปิดเผยบอกว่า
หลังจากที่มีการออกหมายเรียก

อายุหกสิบเอ็ดปีหรือว่าคุณนกน้อยอุไรพร
มาพบเพื่อรับทราบข้อกล่าวหา

ถึงเวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบนาที

คิดว่าคงจะไม่มาแล้วก็เตรียมออกหมายเรียก
ครั้งที่สองส่วนตนเนี่ยก็กลับบ้าน
เพื่อจะเตรียมตัวไปออกกำลังกาย

ก็ได้รับโทรศัพท์จากทนายความของแม่นกน้อย

เพื่อจะรับทราบข้อเก่าหา

เป็นการร่วมลงทุนทำธุรกิจ

โดยพยานนะคะฝ่ายแม่นกน้อย
ก็นำหลักฐานเป็นเอกสาร

เสร็จแล้วก็ได้นำไปพิมพ์ลายนิ้วมือ
ก่อนจะปล่อยตัวแม่นกน้อยกลับไป

กันนี้เนี่ยโชว์กันทีเป็นร้อยงานถ้ามีเงินก็จะเอาเงินมาโปะไป ใช่แล้วนะคะ
ดูกันต่อไป อีกหนึ่งคู่ที่เขาบอกหวานกันเหลือเกิน
คุณหยาดทิพย์ราชปานกับคุณโจแม่สายคุณจำคุณโจแม่สายได้ไหม

มีคนไป ไปขุดตามมาเลยว่า ผู้ชายไป ทำอะไร คุณแม่รู้จัก รู้จักคุณแม่ฝ่ายชายอีกไหม เอาอีกแล้ว เดี๋ยวเคลียร์เดี๋ยวฉันเคลียร์เอง เดี๋ยวฉันเคลียร์ ไม่รู้ ไม่รู้ไม่รู้อันนี้เขาโตด้วยตัวเอง นะโอเค โอเค ค่ะคุณแม่มา หยาดทิพย์เคลียร์ค่ะหยาดทิพย์เคลียร์ค่ะ ขอบอกเลย นะคะพูดอย่างนี้เลยบอกว่าเออแน่นอนนะคะกับผู้ชายคนนี้เนี่ยนะที่ชื่อว่าโจ้แม่สายเนี่ย บอกว่า อะไร
คุณแม่รู้จักรู้จักคุณแม่ไฟชายอีกไหม
ทำให้ใครเนี่ยต้องมาจบกัน เข้าใจคำนี้ไหมเรื่องนั้นเนี่ยมันอาจจะเกิดขึ้นก่อนหน้าหย่าได้แหละแต่ว่าตอนนี้เนี่ยครอบครัวก็เรื่อง

ไปแล้วทำไมไหมนี่เคลียร์ทุกสิ่งทุกอย่างเลย

ไปกันก่อนพรุ่งนี้กลับมาเจอกันใหม่กับข่าวใส่ไข่ สวัสดีฮะ สวัสดีค่ะ ค่ะ